ไปที่จังหวัดสตูนครับคุณผู้ชมครับ
ในหัวในหัว รถยางรั่วนะครับ

แล้วคนที่ยางรั่วมาเนี่ยบอกว่ามีตังค์สามสิบทำได้ไหม
ในหัวใจดี ในหัวจะทำให้ ค่ะ
แล้วดูว่าเขาทำยังไงกับในหัวครับ
เอานี่แหละครับคุณผู้ชมฮะมาแล้วในหัว ยางรั่วยางรั่ว นะครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ที่ตะบนแประอำเภอท่าแพรจังหวัดสตูลฮะ
จากนั้นก็เดินเข้าไปในร้านหยิบกระเป๋าที่วางอยู่
หน้าตะกร้ารถนะฮะของเจ้าของร้านหนีไป
โอ้โหแสบจริงนางสาวอมรรัตนาพนัง
เจ้าของอู่เล่าบอกว่าโอ้ตอนเกิดเหตุเนี่ยเหรอ
กุมภาพันธ์นะเจ็ดโมงครึ่งวันอาทิตย์จริงร้านปิด
แต่แง้มประตูไว้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปธุระข้างนอก
จะเอามอเตอร์ไซค์ออกนะฮะเพราะ
แต่งตัวเสร็จนะก็เอากระเป๋าสะพายเนี่ย
เตรียมวางไว้หน้ารถเพราะเดี๋ยวลืมนะครับ
แล้วก็เข้าบ้านไปนี่นี่เจ๊วิ่งออกมาแล้ว

ก็เลยวางกระเป๋าเสร็จปั๊บเข้าครัวไปหุงข้าวก่อน
สักพักมีชายในคลิปเข้ามาบอกยางรั่วเปลี่ยนให้หน่อย

สามีของเธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จบอกเออรอเดี๋ยว

ไอ้ผู้ก่อเหตุก็เดินวนเวียนวนเวียนร้องเพลงรออารมณ์ดีเลยนะ
แล้วมันก็หยิบกระเป๋าหน้ารถหนีไปครับ
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างอะมีกุญแจรถจักรยานยนต์

นายเจริญเมืองสุขครับสามีของผู้เสียหาย

นี่ตั้งใจจะช่วยนะเห็นมีตังค์สามสิบก็จะซ่อมให้
ต่อมาครับตำรวจรับแจ้งว่า

อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ
แต่ขอโทษไปห้องน้ำของชาวบ้าน
เข้าไปยังไงเนี่ยชาวบ้านก็เลยรีบไล่ออกมา
นี่แหละครับลองดูฮะ ถ้าคุณมีความบริสุทธิ์ใจ ออกไป
สุดท้ายตำรวจจับได้นะฮะ

ยางพารานี่แหละคือนายสามิตรนะฮะ
ยีละงูอายุสามสิบเจ็ดปี

ลักทรัพย์ในเคหาสถานโดยใช้ยานพานะ

และขับขี่ยานพานะขณะมีสารเสพติด
โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมายส่งตัวไปดำเนินคดีครับ